มาดูคดีของน้องฟลุ๊กน้องฟลุ๊กเป็นใคร
น้องฟุ๊กเป็นนักฟุตซอลของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านกับเพื่อนกลางดึกนะฮะซ้อนสาม

เรียกตรวจนะครับรถของทีมน้องฟุ๊กเนี่ยไม่จอด
ไม่จอดเสร็จปั๊บเลยไปหน่อยไปเกี่ยวกันล้มฮะ
ปรากฏว่าน้องฟุ๊กเสียชีวิต
ทางกองประชาการตำรวจนครบานชี้แจงเรื่องนี้

รถจักรยานยนต์ของตำรวจกับกลุ่มวัยรุ่นเกี่ยวกันล้ม

หลังจากตรวจค้นในรถนะครับไปเจอกัญชายี่สิบเจ็ดกรัมอยู่ใต้เบาะครับคุณผู้ชม

ท่านผู้ประชาการตำรวจนครบานตรวจสอบเรื่องดังกล่าวแล้ว
ได้ความว่าวันเกิดเหตุนะครับยี่สิบสี่พฤษภาคมตีสองสิบนาที
ตำรวจสายตรวจสองนายออกตรวจมาถึงบริเวณถนนมิตรมัยตรี
แล้วเจอผู้ชายสามคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมา
ไม่สวมหมวกนิรภัยทั้งสามคนเลย
จึงเข้าไปเรียกแล้วก็ส่งสัญญาณด้วยไฟฉายให้หยุดรถ
แต่ผู้ขับขี่เร่งเครื่องออกมายังถนนวิภาวดีรังสิต
ตำรวจสายตรวจนะครับ เร่งเครื่องออกมายังถนนวิภาวดีรังสิตเหมือนกัน
แล้วก็ขับรถตามมาทางด้านขวาแล้วสั่งให้หยุดรถอีก

รถจักรยายนต์ของผู้ชายสามคนนี้เบี่ยงออกขวา
เบียดรถสายตรวจเกี่ยวกันล้มบนถนนทั้งคู่ทั้งสองคัน
ตำรวจกับกลุ่มผู้ขี่รถจักรยายนได้รับบาดเจ็บครับ
แล้วก็ช่วยการประถมพยาบาลแล้วก็เรียกรถพยาบาลมารับ
และเมื่อตรวจค้นรถในที่เกิดเหตุพบสิ่งผิดกฎหมาย
เป็นกัญชาบรรจุอยู่ในถุงยี่สิบเจ็ดกรัม
อยู่ใต้เบาะที่นั่งของรถจักรยานยนต์
ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ถีบรถของคู่กรณีแต่อย่างใด
ท่านผู้กำกับการสอนอดินแดงนะครับ
เชิญญาติผู้เสียชีวิตมาชี้แจงข้อที่จริงแล้วก็
ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวนะครับไปสอบถามน้องโฮจุนนี่น้องคนนี้แหละ
อายุสิบห้าปีเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์

คนขี่นะฮะโฮจุนเนี่ยขาหักเข้าเฝือก
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
โฮจุนเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นหลังเลิกซ้อมฟุตซอลนะครับ
ก็นั่งคุยกับเพื่อนตามปกติพอช่วงตี
สองอะซ้อมเสร็จกลับบ้านดึกจังลูกเอ้ยนะ
ช่วงตีสองพากันกลับบ้านครับจนมาเจอรถสายตรวจ
ก็รู้สึกกลัวแล้วก็ตกใจพอมาถึงทางออกถนนวิภาวดีนะครับ
ได้ยินเสียงตำรวจตะโกนให้จอดจอดรถนะครับ
แต่เพื่อนที่นั่งซ้อนมาทั้งปกป้องชื่อนะฮะ
ปกป้องกับฟลุ๊กเนี่ยบอกไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุด
เขาก็เลยรีบบิดหนีครับแล้วถูกตำรวจขี่รถมาเบียด
แต่ไม่แน่ใจว่าถูกตำรวจในถีบรถหรือเปล่านะ
หลังจากรถล้มเนี่ยตำรวจก็ยื่นโทรศัพท์ของฟลุ๊กมาให้

ก็ขับไปเรื่อยครับแต่ตำรวจเขา

เพื่อนก็บอกว่าให้บิดไปเลยครับเพื่อนบอกว่าให้ขับไปเลย

ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมันถีบไหม
เพราะว่าปุ๊กกระเด็นไปไกลมากกระเด็นไปไกลจากรถมาก
แล้วหลังจากที่ล้มตำรวจพูดอะไรกับเราบ้างไหมครับ
เขาก็ตะโกนหนีทำไมครับ
บอกว่าหนีทำไมแล้วเขาก็เดินหายไปเลยครับ
ไปดูครอบครัวของน้องฟลุ๊กบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ไปเก็บกระดูกที่วัดทัศนารุณสุนทริการามหรือว่าวัดตะพานนะฮะ
เอากระดูกของน้องฟุ๊กไปลอยอังคารที่แม่น้ำบางประกง
ใกล้วัดพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราเพราะอะไรมีเหตุผล

นางสาวนรมนคำหารอายุสามสิบเก้าปีแม่ของน้องฟลุ๊กเนี่ยเล่าบอกว่า
ก่อนจะมีน้องฟลุ๊กเนี่ยนะ แม่เนี่ยไปบนบานขอลูกกับหลวงพ่อโสธร
เมื่อลูกมีบุญอยู่ได้แค่สิบห้าปีก็เลยพาลูกมาส่งคืนหลวงพ่อโสธรครับ
โดยยอมรับว่ากลุ่มของลูกชายเนี่ยทำไม่ถูกที่ไม่สวมหมวกกันน็อก
แล้วก็ไม่จอดรถให้ตรวจแต่แม่ยังคาใจ
คาใจอยู่ว่าทำไมตำรวจนะไม่ใช้วิธีที่มันละมุนละม่อมกว่านี้มีไหม
เพื่อจะเรียกให้หยุดรถเนี่ยเพราะหากทำถูกวิธีทำตามขั้นตอนแล้วก็
คงจะไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแล้วทำไมยังติดใจอีก
ไม่มีตำรวจหรือกู้ภัยติดต่อที่มาที่ผู้ปกครองเลย
ต้องให้ครอบครัวออกตามหาน้องฟุ๊กเองจนกระทั่งนู่นน่ะ
เหตุเกิดประมาณสักตีสองได้ใช่ไหมสิบเอ็ดโมงเช้านู่น
ถึงได้รู้ว่าน้องฟลุ๊กเสียชีวิตโดยร่างของน้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี
และเจ้าหน้าที่เขียนป้ายติดเอาไว้แม่เจ็บปวดคนเป็นแม่เหลือเกินศพไร้ญาติ
ติดใจเรื่องที่สามนะฮะคือหลังเกิดเหตุ
ไม่มีตำรวจคนไหนมาพูดคุยมาเจรจาอะไรเลย
ตลอดช่วงพิธีศพมีแค่พันตำรวจเอกรัฐชัยศรีวิชัย
ท่านผู้กำกับการสอนอดินแดงเนี่ยมาร่วมพิธีสวดศพหนึ่งคืน
โดยเอาพวงหลีดมามอบให้แล้วก็ไม่มีการติดต่อกันอีกเลยครับ